มาดูกันต่อเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ
ข่าวนี้ก็ทำเอาแฟนตลกนะคะตกตกใจกันหมดเลย
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาอย่างที่ทราบกันนะคะ

คือป่วยโดยไม่รู้ตัวมาก่อนนะคะว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจ

รู้เพราะว่าพระท่านหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อท่านทัก
บอกว่าเนี่ยเจ้าตัวหัวใจจะหยุดเต้นนะ
อาเป็ดก็เลยเอ๊ะทักแบบนี้ รีบไปตรวจค่ะคุณผู้ชมนะคะ ทำยังไงดี
แล้วปรากฏว่าพบว่าเส้นเลือดหัวใจด้านหน้าหนึ่งเส้นตีบค่ะ
จึงเข้ารับการผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจเป็นการด่วนเลยค่ะ
โดยอาเป็ดนะคะเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ตอนนี้เพิ่งไปตรวจหลังทำบอลลูนเมื่อวันก่อนเองค่ะ

ตอนนี้หายดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะค่ะ

พอโควิดไม่ได้ไปตรวจปั๊บคราวนี้ไปหาพระอาจารย์
มาทำให้อาจารย์ทักตูมมาปั๊บก็ตูมเลยแล้วก็ไปเลย
ฉีดสีทีซีสแกนเจอเลยเส้นหน้าเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตีบมา
เคลียร์งานสองวันก็ทำในอาทิตย์นั้นเลยวันศุกร์
ทำมาศุกร์ศุกร์เสร็จก็วันอาทิตย์ออก

ใช่ไหมก็เลยไม่ไม่น่ามีปัญหาก็ตรงนี้คิดว่ายังอีกยาว
อยู่ได้อีกสบายขึ้นหมอบอกว่าโอเคทุกอย่างเฟิร์มหมดแล้ว
พี่เป็ดเฟิร์มหมดแล้วได้เลยตามสบาย
แต่ว่าให้ระวังนิดหนึ่งการเล่นกีฬาปะทะเท่านั้นเอง
ค่ะมาดูอีกตลกท่านหนึ่งนะคะ
นักแสดงตลกสาวเห็ดเพาะเชิญยิ้ม

คอยมอบความสุขเสียงไพล้อกับคนอื่นอยู่มากมายค่ะ
แต่ในชีวิตจริงกลับขำไม่ออกค่ะ
โดยเธอเนี่ยเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
รู้ตัวเองว่าป่วยเป็นโรคไบโพล่า

อาการนะคะก็คืออารมณ์แปรปวนอย่างมากนะคะ

ถึงขั้นลงไม้ลงมือนะคะทำร้ายสามีค่ะ

แล้วก็ทำตัวเองเสียใจคิดสั้น
เกือบฆ่าตัวตายมาแล้วล่ะค่ะ

เริ่มแบบคือเขาก็บอกอะไรพูดแค่นี้เอง

แล้วก็ตู้เสื้อผ้ามันมีราวแขวนผ้า

ว่ากระชากเขาไอ้มันเป็นแป๊บ
แป๊บสำหรับแขวนผ้าไง

ได้ยินว่าเอาให้ตายไปเลย

แล้วทีนี้เราก็หวดเขาใหญ่เลยตีเขาใหญ่แล้วประมาณ
พอมารู้ตัวก็ขอโทษเขา
ในห้องลูกอะไรอย่างนี้

ไปเห็นเขาก็ขอร้องอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวก็จะไปพบแพทย์แล้วก็ติดต่อ

เป็นกำลังใจให้เนาะพี่เห็ดเพาะเนาะแล้วก็รีบปรึกษาคุณหมอนะ
ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทียังไงอาการมันก็จะดีขึ้นนะคะ